ถึงนะคะโฟกัสของวันนี้นะคะ
บอกไว้เลยค่ะไทม์ไลน์วงการบันเทิงต้องระเบิดค่ะ
เพราะว่าพีชกับแพทิเซียจะออกงานในจังหวะแบบไล่เลี่ยกัน
เปิดใจเรื่องที่โดนแฮ็กไอจีค่ะ

มันยาวนานมาเกือบ สองสาม อาทิตย์แล้วนะคะ
ก็มีหลายคำใบ้ต่างมากมาย
ตามเว็บนุ่มเว็บนี้นะคะปากไม่มีหูรูดไฮโซแสบ
อีกฝั่งนึงก็บอกว่าไฮโซมันฝรั่ง
ชอบไปด่าแฟนเก่าโอ้โหวางแผนถล่มยับ
ก็คือฟังไปฟังมาไม่รู้ว่าเป็นพีชแพทิเซียหรือเปล่านะคะ
ประกอบกับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตื่นเช้ามาไง
ที่แบบว่าไอจีลั่นกันนะคะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเกิดการแฮ็กไอจีกันนะคะ
แล้วก็สลับแอคเคาน์หรืออะไรก็ตามแต่
แต่ก็เป็นข้อความที่เหมือนแบบว่าจู่โจมทำร้ายกันเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งวันนี้ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะก็คุณพีชพัชราออกงานที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นห้านะ
จะให้สัมภาษณ์ตอนทุ่มสี่สิบค่ะ
ทางฝั่งแพทิเซียเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะคะที่งานเปิดช็อปนะคะ
จีวองชี่ที่แอมบาซี่ตอนสองทุ่มไล่เลี่ยกันไม่ถึงกิโลนะคะ
ติดตามได้กับไลฟ์สดนะคะแล้วก็ทุกช่องทางของไทยรัฐทีวีของเรา
รับรองว่าแซ่บแน่นอนค่ะเพราะหลายคนก็อยากรู้

แยกประสาทแยกงานกันยังไงดีจะเลือกไปตรงไหนก่อนดี
นะคะแต่ว่าที่แน่มีเรื่องเมาส์ให้ฟังเชอรี่ฟังให้ดีนะคะ
ขีดเส้นใต้หนาว่าเป็นข่าวลือ
คือมีแหล่งข่าวมาเล่าให้ฟังว่าเบื้องลึกเบื้องหลังคู่นี้ทำไมถึงเลิกกัน
คือเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยคู่นี้อันนี้เป็นข่าวลือนะคุณผู้ชม
เขาบอกว่ามีปัญหากันหลายเรื่องเรื่องสุขภาพนี่สำคัญนะคะ
บอกว่าฝ่ายชายเนี่ยก็คือไม่สบาย
สมมุติอย่างเช่นเราจะไปกินข้าวกันนะสองทุ่มอย่างนี้

ก็แพทิเซียไปไหนก็ต้องไปกับเพื่อน

จอแจ๊นู่นนั่นนี่แล้วทำไงอะ
คือมันก็มีหลายปัญหาค่ะคุณผู้ชม

แต่ฝ่ายชายก็คือยื้อก็คือไม่ปล่อยค่ะ
แล้วปรากฏว่ามันมีข่าวลือในรายการ

แล้วพอวันนั้นพูดไประเบิดไทม์ไลน์
เสร็จปุ๊บนะคะเขาก็เลยนัดคุยกัน
ฝ่ายชายก็นัดฝ่ายหญิงคุยกันจะเคลียร์ เออเอาไงดีชีวิตเรา

พูดกันตรงฝ่ายหญิงก็เหมือนแบบ

เตรียมข้อมูลมาทั้งหมดเพื่อที่จะมาบอกว่า

ฉันจะไปก็เลยพูดภาษาชาวบ้าน

ที่ทำมาทั้งหมดเคยไปกับใครอะไรยังไง

เล่ากะว่าให้ฝ่ายชายเลิกเลยอะ
วัตถุประสงค์ใช่ให้ผู้ชายแบบว่าเออหมดใจ

ตรงที่ผู้ชายเอามาแตะไหล่ผู้หญิง

บอกไปคือเขาก็ยังยื้ออยู่ก็เลยอะเดี๋ยวงวดหน้าละกันเดี๋ยว

เดี๋ยวจะมานั่งขอเลิกกันอีกใหม่

ปรากฏว่าข่าวมันออกมาก่อนนะคะ
ก็ทางฝ่ายชายออกมาให้สัมภาษณ์ก่อน
เรื่องยาวเรื่องราวก็เลยเถิดกันมารวมไปถึง

คู่นี้เขามีอะไรนะแอคเคาน์ไอจีอันเดียวกัน
เพราะเขาจะเปิดไอจงไอจีไว้เฉพาะส่วนตัว

ใช่แล้วก็ไม่รู้ว่ามือลงมือลั่นกันแบบจะลงแล้วมันเป็นลงของตัวเองด้วยอะไรอย่างนี้

ก็วันนี้แหละค่ะทุ่มหนึ่งรอดูว่าจะเป็นยังไงค่ะ